ไปที่นี่ดีกว่าเพราะว่าที่นี่ดิฉันจะพาไปหาของกินอร่อย
แต่ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่า๑ปีเนี่ยทานได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ที่ร้านตีน้อยโอชาจ้าอยู่ริมถนนเชียงใหม่เชียงรายตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่ร้านนี้บอกเลยว่าไอเดียเขาเจ๋งมากคุณ
เขานำเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบมาทำเป็นอะไรคะ

ไม่เคยเห็นไม่เคยทาน ทำเป็นไส้เกี้ยวแล้วเขาบอกเลยว่ารสชาตินี่อร่อยมาก
ทำให้นักชิมเนี่ยแวะเวียนเข้ามาชิมมารับประทานกันเยอะนะคะ
บะหมี่เกี้ยวเห็ดถอบนี่มีทั้งแบบแห้งแบบน้ำเลยนะแล้วก็มีแบบเย็นตะโฟ
คุณนพดลจันหอมหรือว่าตีน้อยเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาเปิดร้านขายหมี่เกี้ยวเนี่ยห้าปีแล้ว
ช่วงต้นฤดูฝนมันเป็นฤดูการของเห็ดหอบใช่ไหมคุณ
มันก็เริ่มออกแล้วแม่ยายก็จะส่งเห็ดถอบมาให้รับประทานเป็นประจำเลย
ในการใช้อาหารธรรมชาติจากท้องถิ่นนี้

เป็นการสร้างความแปลกใหม่ในการทานอาหารให้กับลูกค้า

นำเห็ดถอบมาหั่นเห็นไหมฮะหั่นเป็นชิ้นบางสไลด์บางแบบนี้
แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับหมูบดปรุงรสที่เอาไปทำไส้เกี้ยว
เข้าท่าแล้วก็ห่อทับด้วยแผ่นเกี้ยวอีกทีนึง
แล้วพอลองชิมแล้วอะเฮ้ย อร่อย จริงๆเพราะว่าเห็ดถอบเนี่ยมันจะมีความกรุบกรุบใช่ไหมอะไร อร่อยอร่อยอร่อย
เวลาเรากัดลงไปแล้วมันมีกลิ่นหอมอะคือกัดเข้าไปพอหอม
ปั๊บเนี่ยไส้หมูนุ่มผสมกับความกรุบของเห็ดตอบอะคุณ

คือเกี้ยวของพี่แกนี่เป็นเกี้ยวที่เน้นไส้จริง
ใช่แล้วเส้นไส้เนี่ยใหญ่มากแล้วแผ่นเกี้ยวเนี่ยห่อเนี่ยแบบบางเลยนะคะ
ก็เต็มปากเต็มคำเลยก็เลยเริ่มทำขายเลย
ปรากฏว่าลูกค้าแบบชอบมากเลยหลายคนบอกอร่อยมากเลย
ก็ทำขายเป็นประจำทุกปีเลยปีนี้ขายเป็นปีที่สามแล้วนะ
แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นสำหรับเห็ดหอบ
คือแต่ละวันลูกค้ามาเยอะมากขายได้ประมาณวันหนึ่ง
กว่าชามแล้วชามนึงก็ไม่แพง หกสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ใครที่ได้กินบอกเลยคุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเนื่องจาก

แล้วไม่ได้เกี้ยวใหญ่อย่างเดียวชามเขาก็ใหญ่ใหญ่มาก
สำหรับเมนูเกี้ยวเห็ดถอบนะคะมีที่นี่ที่เดียวในเมืองไทย
เขาบอกแบบนี้และจะขายเมนูนี้เพียงปีละหนึ่งครั้ง

ใกล้จะหมดเดือนนี้แล้วเดี๋ยวจะหาทานไม่ได้แล้วนะ
หากใครที่อยากสัมผัสกับรสชาติที่มันแปลกใหม่
สไตล์ของบะหมี่เกี้ยวเห็ดถอบแบบนี้
เหลือเวลาอีกครึ่งเดือนเดี๋ยวเห็ดถอบจะหมดแล้ว
ถ้ามาไม่ทันต้องรอถึงฤดูฝนปีหน้ากันไปเลยนะคุณผู้ชม
สำหรับร้านตีน้อยโอชานะคะตั้งอยู่ริมถนนเชียงใหม่เชียงราย
ใครจะไปนะสังเกตดูนะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลดอยสะเก็ดเลย
หรือว่าถ้าหากหาไม่เจอไม่สะดวกจะโทรสั่งล่วงหน้าก่อน
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์นี้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หก แปด เจ็ด จ้า
น่ากินมากคือโรยงาลงไปด้วยน้องใบตอง
อิจฉาชาวเชียงใหม่มากเลย ใช่ไหมอิจฉาเนอะ
ชาวเชียงใหม่จะได้ทานของอร่อยแบบนี้โทรสั่งได้ไหม
สั่งไว้ปีหน้า เราอยู่กรุงเทพร้านก็อยู่เชียงใหม่
เราโทรไปสั่งเขาจะมาส่งเหรอ?
ปีหน้า ปีหน้าก็คือไปกินหรือว่ารออยู่ที่นี่

คุณผู้ชมยังไงมีโอกาสไปทานนะครับตลอดกิน